เพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเลยละกันค่ะ
เริ่มกันที่ลูกสาวพญานาคกันก่อนเลยค่ะ
ธัญญาอาสยามที่มาทีไรมาพร้อมกับตัวเลขตลอดเลย
เขาไลฟ์ในเพจลูกสาวพญานาคค่ะ
ลาล่าธัญญาเมื่อคืนนี้คุณผู้ชม
สรุปเลขที่รักที่ชอบให้แบบปังเลย

ที่เธอไปรำที่วัดป่าสถานมหามงคลที่สตึกบุรีรำจำได้ไหม
ได้เลขหางประทัดบูชาองค์พญานาคมา
ได้เลขห้าเก้าเลขสามแปดแปดอย่างนี้
เมื่อคืนเธอก็มายืนยันให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ
แถมมีเลขอื่นที่เธอชอบอีกด้วย
ไปฟังกันจ้า

เลขทูบหนูค่ะ ลองดูนะคะ
แต่สามเก้าเก้าสามชอบมาก ชอบเป็นพิเศษ
ชอบเป็นพิเศษแต่ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะ
จะว่าไปคุณผู้ชมเลขของน้องธัญญาเนี่ย
มันด้านไปคล้ายกับเลขทูปแม่สุนารี
เพิ่งโพสต์สดร้อนเมื่อเช้าเลยค่ะ

เท่าที่เราเห็นก็เลขขึ้นหน้าจอคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่ามีเลขแปดเลขสามเลขแปด
แล้วก็ตัวเลข๓๓๖นะฮะดูกันไปแล้วกันนะฮะ
อีกหนึ่งนักร้องสาวค่ะคุณนุษย์วิลาวัน
เป็นอีกคนที่มีโชคเรื่องตัวเลขอยู่เสมอ
ล่าสุดค่ะน้องเดินทางไปที่วัดภูจำปาศักดิ์ที่ประเทศลาว
จากไปเยี่ยมชมความสวยงามของประสาทหินแล้วคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขที่ตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่า

เห็นหรือเปล่าว่าเลขอะไรนะคะยิ้มหวานเลยทีเดียวนะคะ

เมื่อวานนี้เดินทางไปทำบุญลงศพที่วัดหัวลำโพงนะฮะ
ได้เลขเซียมซีมาฝากเราเหมือนกันนะฮะ

พร้อมบอกด้วยว่างวดนี้สองมาแรงนะ
แต่ไม่รู้ว่าสองแล้วจะตามด้วยเลขอะไรดีนะคะ

พี่อ้ำพัชราภากับรถป้ายแดงนะที่เป็นสีดำ
พร้อมกับเบาะที่เขียนชื่ออ้ำเอาไว้
เจ้าตัวบอกว่าชอบเบาะแบบนี้ค่ะ
ส่วนรถจะเปลี่ยนกี่คันก็ชอบสีดำแบบนี้อยู่ดี
ส่วนเราก็ชอบเหมือนกันคุณผู้ชมชอบทะเบียนป้ายแดง

ปิดท้ายด้วยเลขเด็ดจากพี่นุ้ยเชิญยิ้มคนนี้
โอ้โห มาอุดหนุนรัฐบาลลอตเตอรี่มาเป็นปึกเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ดูเอาเองแล้วกันนะไม่ใช่ว่าจะเป็นเลข
เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด เก้า เก้า เก้า สอง ห้า แปด ห้า หก หายใจแทบไม่ทั่วท้อง ซื้อตามยังไง
เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เดี๋ยวสี่โมงเย็นนี้เดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะสายเสี่ยงโชครอกันอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม